แหมพี่ชายไม่ได้เตรียมซองรับไหว้มา
สุดยอดเสียงปรบมือมือนี้กี่หมื่นคะ

ไม่ธรรมดาหนึ่งแสนบาทนะคะขอเสียงปรบมือดังๆเลยค่ะ
ขออภัยสำหรับบางท่านที่ไม่ได้มีซองนะคะทำแบบนี้ได้
เป็นตัวอย่างที่ดีมากคุณนัทดนัยยอดเยี่ยมจริงๆนะคะ
พี่น้องรักกันพ่อแม่ภาคภูมิใจค่ะ
รู้งี้เตรียมซองมาดีกว่า

คือถามกันออกไมค์เลยนะ ว่า ให้เท่าไหร่ เออ คือถ้าคือ
ถ้าใส่ซองมามันต้องมีระยะเวลาการแกะจะแกะตรงนั้นก่อน

แต่นี่คือขอดูสลิป หลังจาก โอนหลักฐานการโอน เรียบร้อยโอ้โห ไม่ ธรรมดา
แสนนึงไปเลยสิจ๊ะแบบนี้
โอ้โหคิวอาร์โค้ดเจ้าบ่าวก็พร้อมมากจริงนะ
นี่แหละค่ะพิธีรับไหว้จากเบาสาวค่ะ
คนในงานเนี่ยก็อมยิ้มนะคะคลิปนี้เนี่ยคือพิธีกรงานแต่ง
ก็คือครูแมวครูแมวพิธีกรงานแต่งมืออาชีพ
คือเพิ่งแต่งงานกันไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม
เข้าไปแซวเจ้าบ่าวไงเจ้าบ่าวพร้อม
พี่ชายของเจ้าเบ่าก็รักและเอ็นดูเบาสาวไง
สแกนแล้วก็โอนเงินให้
แสนนึงอะนักข่าวของเรานะคะ
ได้คุยกับคู่เบาสาวป้ายแดง
คือคุณเบสทิติสันกับคุณไอซ์วิวัลค่ะ

Happy มากเลย happy ไม่ใช่ happy
จากแบบเอออย่างเดียวนะจากที่แบบว่า

แต่มีความสุขมาก
ได้ใช้ชีวิตคู่กันมานี่จะสามวันแล้ว
แล้วเห็นคลิปงานแต่งของของคู่เธอเนี่ยเป็นที่น่า

พี่ผมเนี่ยคือพี่บอลพี่บอลนัทดนัยแกเพิ่งบินมาจากเยอรมนีแล้วก็มาร่วมงานแต่งอะค่ะทีเนี้ยพอเพิ่งบินกลับมา
แลกเงินใส่ซองมันก็ไม่ทัน
แล้วด้วยความที่เป็นพ่อค้าออนไลน์อยู่แล้วด้วย

แล้วจริงแล้วมันคือความห่วงใย

จริงมันช่วยประหยัดค่าซองนะคะมันรวดเร็วด้วยค่ะ
ใครที่ไม่พกเงินสดใช้วิธีการนี้จะเอาไปทำตามก็ไม่ว่ากันนะคะ
แถมที่สำคัญไม่ต้องมาเขียนหน้าซองไงว่านัทพงศ์มูฮัมหมัดแสดงความยินดี
อันนี้พอโอนมาเห็นหลักฐานการโอนก็รู้เลยว่าเท่าไหร่ไม่ต้องเสียเวลาเอาตังค์ไปเข้าบัญชีอีก
บางทีเวลาจบงานเจ้าสาวเจ้าบ่าวต้องมานั่งนับ
นั่ง นับเออ นะครับ ใช่ เออเออ เออ
ยังไงผมจะวงเล็บไว้ก็มุมซอง วงเล็บร้อยหนึ่ง ครับ
นัทพงศ์และครอบครัว ครับ เออนัทพงศ์และครอบครัว